จะพาคุณผู้ชมแล้วก็พาทั้งสามคนเลยนะ
ไปท่องยุทธจักรกันดีกว่าคุณผู้ชมนี่
กับแม่นางแซมมี่คาเวลค่ะ

จะเป็นอะไรไปติดตามกับช่วง

เจาะแจ๊ริมจอ

มาแล้วอาหมวยแซมมี่มาแล้วค่ะ
มาไม่ธรรมดาแทบจะเหินฟ้ามาเลย

เปิดตัวอลังการงานสร้าง
รอตุดจีนยิ่งใหญ่

ชุดนะคะใหญ่ใหญ่

ไปดูลีลาเวคเซิร์ฟก็ไม่เบาโอ้โห
พริ้วไหวเหมือนเกิดใต้น้ำ
รวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับเกลียวคลื่นไปเลยจ้า
เป็นไงล่ะคะ

ส่วนทางเรายอมแล้วจ้า

ยืนหนึ่งทุกเทศกาลไปเลย
เป็นยังไงบ้างล่ะ
นาจาสู้ไหมคะนาจาสู้ไหม
มาขนาดนี้นาจาก็ไม่สู้จริงค่ะคุณ

ไม่พันคอตัวเองในน้ำ